คนที่เป็นเงาตามตัวพี่แจ๊ด
คือภรรยาสาวคนสวยอย่างคุณแจงปุณนาสานั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้บอกเลยว่าเจอเรื่องที่ต้องตกอกตกใจ
ขวัญดีดีฝ่อเพราะว่าไปเจอตกอยู่ในสถานการณ์

ไม่ใช่ในบ้านเรานะเข้าไปที่ต่างประเทศนะคะ
ภรรยาของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแจ๊ดชวนชื่นค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่แจงเขาโพสต์ข้อความเอาไว้เล่าถึงวินาที
ตกอยู่ในเหตุการณ์ก่อการร้ายที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
แต่ครั้งนั้นรอดมาได้เพราะว่าแอบซ่อนตัวอยู่ในห้องแต่งตัว
ห้องลองเสื้อผ้าก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตกออกตกใจอยู่เหมือนกัน
เขาบอกว่าขวัญยังไม่ทันกลับมาคุณมาโดนอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ
แจ๊ดบอกว่าภรรยาตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
คือมันซ้ำซากในเวลาใกล้เคียงกันนะฮะ
ขณะนั้นแจ๊ดเองไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ตอนที่เกิดเหตุการณ์วินาทีก่อการร้าย
เพราะว่าคุณแจ๊ดเองก็ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่อีกบริเวณหนึ่งนะฮะ
แต่ก็นั่นแหละค่ะก็มีการปลอบพูดคุยกับภรรยาเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าเห็นใจคือเรื่องนี้มันเป็นการทำมาค้าขาย
คุณแจงเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแอคเคาน์เดิมหาย
เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยอะไรก็หายไปหมดด้วยรายได้อาจจะหายไปด้วย
งานนี้พี่แจ๊ดบอกว่านอกจากจะพึ่งเรื่องของเทคโนโลยีแล้วนะ
ก็ต้องพึ่งเรื่องของศัยศาสตร์นิดนึง
ควงกันไปทำบุญดีกว่าล้างสิ่งอัปมงคลค่ะ
ก็นอนไม่หลับวันเดียวนะแต่ว่าไม่ไม่เป็นไรก็ไปที่มันต้องระวังน่ากลัวจริง ก็ไปมาสองสามครั้งนะแต่ว่ามันต้องระวังแต่ว่าไปก็ ถือว่ากึ่งก็วัดดวงกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ มันมีทั้งความอยากเที่ยวทั้งความระวังตัวมันต้องอยู่ด้วยกัน แต่ล่าสุดก็เหมือนจะโดนแฮ็กไอจีด้วย เออมันเกิดอะไรหรือว่าเป็นช่วงโมงซวยของเขา โดนสองอันติดเลย น่าจะใช่แต่แจงก็พูดเหมือนกันนะยังกู้ไม่ได้เลย
แต่ทีนี้เราก็มาแก้ปัญหาของเราแล้ว
แกก็บอกว่าให้เปลี่ยนรหัสแล้วก็จำรหัส
มันเป็นสื่องานให้เรา มันเหมือนบริษัทเราอะบริษัทหนึ่งอะ

เดี๋ยวกลับมาเติมนะเติมเลยเติม

ครับอะไรฮะ มีก็ทำกันอยู่แล้วปกติก็ทำกันประจำอยู่แล้ว
ก็ต้องลองไปทำบุญดูบ้างอะไรบ้างนะคะเผื่อจะได้ความรู้สึกดี
กลับมาบ้างเป็นกำลังใจให้กับพี่แจงด้วย
ยังไงเชื่อว่าลูกค้าของพี่แจงเนี่ยเหนียวแน่นอยู่แล้ว

ยังไงเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ